ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาเขามีพิธีไหว้สารปู่ตาเจ้าบ้าน
ซึ่งเขาบอกว่าเขาจัดเป็นประจำทุกปีนะว่ากันว่าจัดขึ้นเพื่อทำนายดวงชะตาของหมู่บ้านค่ะ

ตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะก็มีชาวบ้านนำอาหารคาวอาหารหวานจำนวนมากเลยมาประกอบพิธี
แล้วก็มีร่างทรงนำมาประกอบพิธีไหว้สารปู่ตาเจ้าบ้านแบบนี้
ซึ่งปีนี้ร่างทรงเนี่ยนะคะเป็นหญิงสูงอายุนะนี่เขาจะนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ประกอบพิธีโปรยข้าวสาร
กินอาหารขาวอาหารหวานและทำนายถ่ายทักดวงชะตาของหมู่บ้าน
โดยทำนายเอาไว้ว่าในปีนี้นะคะชาวบ้านเนี่ยจะมีแต่ความสุขไร้โรคภัย
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านเจ็บป่วยและก็เสียชีวิตติดต่อกันมาสี่คน
และส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุด้วยชาวบ้านเนี่ยก็เลยนำอาหารแล้วก็เครื่องเส้นไหว้ต่างๆมาไหว้ปู่ตาเจ้าบ้าน
แล้วก็ให้ร่างทรงเนี่ยมากินเหมือนกินของเส้นไหว้ตามความเชื่อเพื่อที่จะไม่ให้มาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านไปเพิ่มอีก
ตามความเชื่อของเขาและสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความสำคัญทางโบราณคดี
เป็นเส้นทางอริยธรรมของโบราณเชื่อมโยงประสาทหินพิมายด้วยนะ
ทางชาวบ้านเนี่ยเขาจึงสร้างสารปู่ตาเจ้าบ้านเอาไว้บริเวณกลางหมู่บ้าน
และจะต้องมีการประกอบพิธีไหว้สารปู่ตาเจ้าบ้านเป็นประจำแบบนี้ทุกปี
แต่ปีนี้มีการเชิญร่างทรงมาก็เพื่อว่าต้องการให้หมู่บ้านมีความสงบสุข
แล้วก็ก่อให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีกันของคนในหมู่บ้านด้วยนะคะ
แบบนี้นี่เองเป็นเรื่องความเชื่อด้วยนะ